อดีตผู้หมวดกองทัพบกเนี่ยปืนดุปืนโหดเหลือเกินคว้า
อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรรัวยิงคู่เขยตายขาบ้าน
เหตุการณ์นี้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มดำเนินคดี
ตำรวจไปคุมตัวร้อยโทสุรเดชบุญสังอายุหกสิบสองปี

ค้นตัวค้นบ้านเจอปืนบาเรตต้าบาเรต้า
ในขนาดเก้ามิลลิเมตรปืนกระบอกที่ว่านี่แหละ
ใช้ในการก่อเหตุยิงคู่เขย

จ่าสิบเอกเสนีโรจนพรอายุเจ็ดสิบสองปี
ยิงขนาดไหนโป้งโป้งโป้งโป้ง

แล้วห้านัดเข้าทุกนัด

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้อุกชะกันเหลือเกิน
หมวดสุรเดชเนี่ยยิงจ่าสิบเอกเสนี
ในบ้านเล็กที่สิบหมู่ห้าตำบล

แล้วยิงอย่างไหนเดินเข้าไปยิงเหรอไม่จำเป็น

รั้วคือมันลอดรั้วตะแกงรั้วเข้าไป

นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่พาไปค้นค้นอาวุธปืน
ฮะ ดูก่อนจ้าน้องต้องดูก่อนพ่อ เดี๋ยวถ้าเจอบอกหน่อยนะไม่ต้องหยิบออกมา
หยิบนะครับ ยังไม่ต้องหยิบ อ่ามามา ปืนของป้าครับ ป้าออกก่อน อ่ามาออกมา ป้าออกก่อนค่ะ โอ้ยแคบจังเลย อยู่นี่นะ อ่าชี้ให้ผมหน่อยเอามือชี้มา โอเคนี่

แล้วไปฆ่าจ่าสิบเอกเสนีทำไมทะเลาะกัน

ยิงเสร็จเข้าบ้านวางปืนไม่หลบหนี
รอมอบตัวให้ตำรวจมาดำเนินคดีได้เลย
ตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำความผิดฐาน

แล้วก็ยิงปืนในเมืองทางสาธารณะ

ย้อนกลับไปอีกทีคำถามฆ่าเขาทำไม ไม่ได้บอก อ่า
แต่รู้อย่างเดียวคือแค้นกันมานานทะเลาะกันมานาน
หลายปีแล้ววันนี้มันเหมือนกับ

เลยดึงตึงเข้าไปเอาปืนออกมารัวยิงนะฮะ
จนกระทั่งคู่เขยตายคาบ้านครับ